โหยหวนก็เลยเดินตามไปดูไปเจอภาพนี้ครับ

คือถ้าไม่สังเกตดูดีจะไม่เห็นเลยว่าวัวติดอยู่แบบนี้

เอ้าไปเจอวัวทำไมมันตกไปอย่างนั้นอะ

สุดท้ายมันจมโครนไอ้ตรงนี้มันอาจจะอ่อนกว่าตรงอื่น
ตรงอื่นมันอาจจะแห้งแข็งไปแต่ตรงนี้มันนิ่มไง
วัวมันตกลงไปมันร้องจนมันหมดเสียงแล้วอะครับ

ก็ตามกู้ภัยบางแก้วมา
เขาได้รับแจ้งจากผู้ชายคนหนึ่งเป็นรายเดอร์

ช่วงศูนย์อนุบาลปากแควร์ที่สุโขทัย

จู่มีเสียงวัวร้องแปลกก็เลยเดินไปดูที่ศูนย์

เห็นอะไรสีน้ำตาลตะคุ่มตะคุ่มอยู่โผล่ขึ้นมา
เหลือแต่ตัวด้านบนขาข้างล่างมันตกลงไปอยู่ในบ่อโครน
ก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วย
กู้ภัยมาถึงโอ้โหเจ้าวัวตัวนี้มันจมไปครึ่งตัวแล้วอิดโรยอ่อนเพลีย
แล้วก็คงจะหิวแต่ที่น่าแปลกคือเจ้าของไปไหน

เบื้องต้นเอามือขุดขุดโคนออกมาขุดโคนมา

ประสานไปยังนายกสมาคมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัย

จากฟ้าสว่างจนมืดค่ำยังเอาวัวขึ้นไม่ได้
ต้องไปหาอุปกรณ์ช่วยกันดึงวัวขึ้นมามันลำบากคุณผู้ชม
เนื่องจากว่ามันเป็นหนองน้ำที่มันเพิ่งจะแห้งไป
ทำให้ดินด้านล่างมันเป็นโครนอยู่บ้าง

สุดท้ายเบ็ดเสร็จแล้วสามชั่วโมง
เอารถมาเอาเชือกมาผูกกับตัวมันใช่ไหม
เอารถมาลากจนเอาขึ้นมาได้ครับ
จากนั้นก็ไปติดตามหาเจ้าของวัวจนทราบว่าเจ้าของวัวเป็นตำรวจนะครับ
เป็นตำรวจพันธุ์ตำรวจโทชูชัยจำรัฐศรี
สังกัดตำรวจภูทรจังหวัดสุโขทัยอายุห้าสิบเก้าปี
เลี้ยงวัวสองตัวอยู่หน้าสำนักงานอายการจังหวัดสุโขทัยทุ่งทะเลหลวง
วัวตัวนี้มันชื่อเจ้าน้ำแดงอายุสักสองสามปีเป็นตัวเมีย
แล้วมันหายออกไปหกเจ็ดวันแล้ว
เจ้าของบอกว่าผมหายังไงก็หาไม่เจอ
หาทุกวันนะฮะหาตามฝูงวัวไก่เคียงก็ใหม่

แล้วประเด็นคือสู้ผอมเลยอะเหลือแต่โครงกระดูกแล้ววัว มันหาย
ไปเกือบสัปดาห์แล้วสุดท้ายอะก็เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย
ก็เอาไปดูแลกันต่อไปเจ้าของวัวก็ดีใจได้วัวกลับคืนมานะครับ
ขอบคุณรายเดอร์ที่เขาเห็นแล้วก็ไปช่วยด้วยนะคะ